วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะเขาเขม่นกันและสุดท้ายเนี่ย
ฝั่งหนึ่งมีประมาณ สี่ถึงห้า คน อีกฝั่งหนึ่งมี สิบสอง คนค่ะ
ฝ่าย สี่ถึงห้า คนเนี่ยพอคอมเมนต์เสร็จปุ๊บหนีไปค่ะ
เหลือเพื่อนคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนคนเดียวคือ
โดนรุมกระทืบปางตายเลยค่ะ
เนี่ยสิบสองรุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้อย่างชัดเจน
เห็นพฤติกรรมพฤติการทั้งหมดนะคะ
ล่าสุด สิบสอง คนที่เป็นฝ่ายไปรุมกระทืบเขาเนี่ย
คนเดินทางมอบตัวกับตำรวจแล้ว

ตำรวจบอกว่าไม่ยากน่าจะติดตามจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดในวันนี้แหละ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนศรีดอนชัยหน้าวัดพวกช้าง
เกิดขึ้นคือสักประมาณตีหนึ่งค่ำคืนของวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพพฤติกรรมได้อย่างชัดเจน
คงไม่ต้องเล่าเท้าย้อนความไปแล้วนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองเชียงใหม่
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว สิบ คน

อายุอนามสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเห็นไหม

ส่วนอีกสองคนที่เหลือยังอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
คือนายเกริกเกียรติลมดีอายุ ยี่สิบ ปี
อีกคนหนึ่งคือนายธราดลมณัฐอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
ทีนี้จากการสอบปากคำนายธนวัฒน์หรือว่าไอซ์
ไอซ์เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุอ้างแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสักประมาณเที่ยงคืน
ในระหว่างที่พวกตนและเพื่อนรวมแล้วก็สิบสองคน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุพบกับกลุ่มของนายชะนุดม

จอดรถอยู่ริมถนนสักประมาณ สี่ถึงห้า คน

หลังจากนั้นนายธนวัฒน์และผองเพื่อน
ก็เลยจอดรถจักรยานยนต์เดินเข้าไปหากลุ่มของนายชะนุดม

ก็มีเรื่องชกต่อยกันนะตอนนั้น
หลังจากนั้นเพื่อนของนายชะดุดมค่ะ

เหลือเพียงนายชะนุดมคนเดียว
คนที่โดนกระทืบในภาพนั่นแหละคุณผู้ชม

ตนเองกับเพื่อนรวมทั้งหมดสิบสองคนเนี่ยนะ
ก็เลยเข้าไปรุมทำร้ายร่างกาย
นายชะนุดมจนเป็นลมล้มพับไปเลย
แล้วก็แยกย้ายกันออกจากพื้นที่ แบบนี้ค่ะ ค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิศักดิ์สิริเดชอนันต์
เป็นผู้กำกับโรงพักเมืองเชียงใหม่บอกว่า
ตอนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วทั้งหมด สิบ คน
ส่วนอีกสองคนที่เหลือยังไม่มามอบตัว

เพราะตอนนี้มีทั้งชื่อมีทั้งที่อยู่อาศัยแล้ว

ทำให้การติดตามจับกลุ่มตัวนั้นไม่ยาก

นำทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติมได้
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่มีการระบุว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีอาวุธ

อาวุธเนี่ยมีเพียงไม้กับค้อนไม่พบอาวุธมีดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา

จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบ

ไปเกี่ยวข้องกับความผิดอื่นเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกต่อไป
ส่วนอาการผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้
ทางญาติเปิดเผยนะคะว่าอาการก็ยังคงโคม่า
ร่างกายเนี่ยยังไม่ตอบสนองนะคะ

บอกว่าทำใจไม่ได้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำหลังจากนี้คือ
จะดำเนินคดีกับคนที่มาทำร้ายร่างกายลูกชายตัวเองให้ถึงที่สุดค่ะ